มีเรื่องของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกที่หนึ่งที่มีปัญหาอยู่นะครับ
นั่นก็คือกรณีที่หญิงสาวที่ชื่อว่านางเรวดีนะครับ
อ้างว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาจากคำชโนธอุดรธานีถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่ามีคนยักยอกเอาไปขึ้นเงินนะครับล่าสุดคดีนี้ถูกย้ายจากพื้นที่

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่อุดรธานี
เพื่อไปดูเบื้องหน้าเบื้องหลังคดีนี้นะครับไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
สมจิตแสงดีคนขายลอตเตอรี่ที่ถูก
เรวดีหาแก้วหรือป้าติ๊นอ้างว่าซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จากคนขายหวยที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงพบนายสมจิตเล่าว่า
ถูกนางเรวดีตามหาเพื่อให้เป็นพยานในคดีหวยจริง
โดยอ้างว่าถูกลอตเตอรี่แต่ถูกเพื่อนนำไปขึ้นเงินรางวัล
จึงอยากให้ตัวเองหาต้นคั่วเลขชุดดังกล่าวและเป็นพยานให้หากทำสำเร็จ
จะมีเงินรางวัลให้นับล้านบาท แม้ตัวเขาเองจะปฏิเสธไปว่า
ไม่มีเลขรางวัลงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
รวมทั้งสลากรวมชุดไม่มีต้นขั้วอยู่แล้วแต่นางเรวดีกลับพยายามติดต่อมาอีก
หลายครั้งจนเกิดความรำคาญ ให้เป็นพยานให้หาต้นขั้วที่ว่า
ที่ว่าเขาซื้อไปนั้นให้มันมีตัวตนจริง
ครับให้มันมีลอตเตอรี่ตรงนั้นให้มันให้มันคล้ายว่า
ให้ผมไปหาต้นคั่วไอ้เลขรางวัลที่หนึ่งให้มาเป็นพยานให้เขาอย่างนี้
อืม แต่ผมว่ามันไม่มีมันไม่ถูก ทั้งนี้คดีดังกล่าวอยู่ในอำนาจการสอบสวน
ของกองบังคับการปราบปรามแล้ว ล่าสุดมีการตั้งคณะทำงานร่วมชุดใหญ่ขึ้น

โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยหลังตรวจสอบพยานหลักฐาน
และเส้นทางของลอตเตอรี่ครบทุกขั้นตอน
พบว่าไม่สอดคล้องกันอย่างสิ้นเชิง
เชื่อได้ว่าเรื่องที่นางเรวดีกล่าวอ้าง

แต่หากจะดำเนินคดีกับนางเรวดีฐานแจ้งความเท็จ
คงต้องรอให้คดีนี้แล้วเสร็จก่อน
ว่าที่เขาให้การมาอย่างไรเนี่ย เอาแค่เริ่มต้นบอกว่าขายกับบอกว่าซื้อกับสมจิตสมจิตบอกไม่มีเลขนี้แล้ว จบแล้ว จบเป็นเบื้องต้นแล้วแต่โอเคยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังสอบปากคำไปถึงกองสลากเราไปเอาเอกสารอื่นมาเพื่อประกอบเพราะอะไร มนุษย์เราอาจจะลืมก็ได้อาจจะจำศัพท์ก็ได้นะครับ
ด้านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรดงเย็น

ได้สืบสวนสอบสวนเส้นทางลอตเตอรี่เลขชุด

นางเรวดีกล่าวอ้างว่าเซ็นชื่อหลังสลาก

มีประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอ
จังหวัดอุดรธานีนำไปขึ้นเงินรางวัล
และไม่มีการเซ็นชื่อหลังสลากตามที่กล่าวอ้าง

ไม่มีการขูดลบหรือขีดค่าแต่อย่างใด
ทั้งนี้หลังตำรวจกองปราบปรามรับโอนสำนวนคดีแล้ว
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
จะนำตัวนายสมจิตคนขายลอตเตอรี่
เดินทางจากจังหวัดอุดรธานี

ที่ตั้งขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน